คือถ้าเกิดว่าไปดูไทม์ไลน์กำหนดการเดิม
จะต้องนำเข้ามาเดือนตุลาคมนี้ใช่ไหม
เดือนนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าเลื่อนค่ะ
เลื่อนไปเป็นเดือนหน้าพฤศจิกายน

มันเป็นวัคซีนที่ใช้กรณีฉุกเฉิน

แปลว่ารัฐตัวแทนของรัฐต้องเป็นคนนำเข้า
นำเข้าผ่านองค์การเพศรัชกรรม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นแคมเปญนี้ค่ะคุณผู้ชม

ไม่ส่งตามกำหนดนะคะ

จากตุลาไปเป็นพฤศจิกายน

เราจ่ายตังค์เองเข็มเท่าไหร่นะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมคือเขามีความหวังไง

กลายเป็นว่าเลื่อนไปเพราะไม่พอใจปุ๊บผุดแคมเปญเลยค่ะ
ใครอะพอองค์การเพศสัตว์นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ค่ะคุณผู้ชม
เหตุผลเนี่ยค่อนข้างยาวนะคะนี่เขาทำแคมเปญมาร้องเรียนไปที่
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกับคุณอนุทินชาญวีรกูล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะทีนี้ไปดูเหตุผลหน่อยว่าทำไม
ประชาชนถึงออกมาตั้งแคมเปญนี้นะคะนี่ยอดผู้สนับสนุนตอนนี้
คนนะคะคือเขาตั้งเป้าว่าจะไปให้ถึง ห้าพัน คน
คาดว่าไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะพลาดเป้านะคะเหตุผลค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวอ่านสรุปให้ฟังประชาชนเขาบอกว่าประชาชนผู้หลังชนฟ้า
คือรัฐธรรมนูลระบุชัดเจนว่าในยามที่มีการโรคระบาดเนี่ย
รัฐบาลต้องดูแลประชาชนให้ได้รับการรักษาที่มีคุณภาพ
ฟรี ฟรีทุกคนสำหรับประชาชนคนไทยแต่แล้วทำไมเราต้องมาจ่าย
เองถึงแม้ว่ายอมจ่ายตังค์เองแล้วเนี่ยกลายว่ามาเป็นเลื่อน
วันนี้ทางรัฐบาลและองค์การเพศรัชกรรมยังไม่สามารถรักษาประโยชน์
แห่งประชาชนไว้ได้มีการเลื่อนกำหนดส่งวัคซีนล็อตแรก
หลายล้านคนเอือมระอาสิ้นหวังหมดศรัทธากับพฤติกรรมขององค์การเพศรัชกรรม
ก็เลยเรียกร้องให้ผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์
ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบนะคะ นี่คือ แคมเปญล่าสุด
แคมเปญล่าสุดนี่ยอดตอนนี้ณวินาทีนี้ สามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนนะคะ
แต่ว่าก็มันมีข่าวนี้ก็ดีนะคือจะให้คนที่ฉีดซีโนแวคไปสองเข็มแล้ว

ก่อนหน้านี้เราซื้อกันชุดละเท่าไหร่นะคะสองร้อยห้าสิบ โอ้สามร้อยพี่ยังเคยเห็น
ให้ร้อยหนึ่งได้ทอนหกสิบบาทอะ ชุดละสี่สิบบาทเท่านั้นค่ะต่ำกว่าราคาท้องตลาดไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะคะ สี่สิบเหรอ
เป็นรองผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมท่านบอกว่าองค์การเพศรัชกรรมนี่
ต้องบอกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสามตัวนะคะ
ตามมาตรฐานออยกำหนดในราคาที่เหมาะสม
ละสี่สิบบาทให้ประชาชนเข้าถึงได้แปลว่าอะไรคะ
มันก็จะดึงราคาของผู้ประกอบการรายอื่นดึงลงมาด้วย
ก็เป็นไปตามกลไกของตลาดเนี่ยนะคะ
สนับสนุนให้มีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าครอบคลุมมากที่สุด
นะคะนี่คือสามผลประโยชน์ที่จะได้รับกับการที่องค์การเพศรัชกรรม
ทีนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมหาซื้อได้ทางไหนคะ
จะมีการจำหน่ายผ่านทางร้านขายยาขององค์การเพศรัชกรรม
ทั้งแปดสาขาทั่วประเทศในระยะแรกก่อน
ว่าจะสามารถจำหน่ายได้เริ่มตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคมนี้
และในอนาคตจะขายผ่านช่องทางออนไลน์
ในราคาชุดละสี่สิบบาท
ก็ถือว่าโอเคนะราคาสี่สิบบาทก็ใกล้เคียงกับต่างประเทศ

ถ้านักเรียนเปิดเทอมพฤศจิกายนกันจริง
ผมว่าโรงเรียนเองก็ต้องมีมาตรการในการแบบแยงจมูก

อันนี้ก็จะดีเพราะว่าราคาไม่แพง
ตรวจทีหน่อยนะคะ